คดีที่เกิดขึ้นที่บุรีรำเมื่อวานนี้

อายุเจ็ดสิบสองแล้วถูกพบเป็นศพ

คาดว่าคนก่อเหตุก็คือลูกชายนั่นแหละ
เพราะว่าหายตัวไปจากบ้าน

ที่ชื่อในตูบนะชื่อจริงชื่อนายวิเชียน

หลังจากก่อเหตุฆ่าแล้วก็ฝังพ่อตัวเองเนี่ย

นี่ฮะผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเลยนะครับ

สุดท้ายวันนี้ตำรวจคุมตัวได้

เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ เก็บกดเพราะอะไรอะคะเรื่องอะไรเก็บกดเรื่องอะไร ช่วยช่วยลูกทุกเรื่องทุกอย่าง หมายถึงอะไรช่วยอะไร เรื่องบัตรคนจน

ในเปย์ที่เป็นพ่อของนายวิเชียน

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสามวัน
คือส่งกลิ่นเน่าเหม็นหมดแล้ว

ความผิดฐานฆ่าบุพการีนะครับ

เร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือว่าส่วนของศพเพื่อปิดบัง

คือคาดว่าจะส่งไปที่

ภูทรภาคสามก่อนซึ่งอยู่ที่นครราชศรีมาแต่ตอนนี้ถูกคุมตัวได้เรียบร้อยแล้ว
เราให้ดูภาพการจับกลุ่มก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไล่เรียงลำดับเหตุการณ์
แล้วก็ดูมูลเหตุการก่อเหตุนะคะแต่ว่าตามภาพเนี้ย
ที่นักข่าวเดินตามในตู่ผู้ต้องหาเนี่ยก็พยายามจะถามว่ามูลเหตุจูงใจคืออะไร
สิ่งที่ในตูบตอบก็ตอบแค่ว่าเก็บกฎ
กฎมานานนักข่าวก็พยายามถามว่าเก็บกฎเรื่องอะไร
ถึงขั้นฆ่าพ่อเนี่ยในตูบก็บอกว่าก็เพราะพ่อไม่ช่วยลูก

แต่ที่เล่าข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของบัตรคนจน

นักข่าวก็ถามย้ำว่าเรื่องบัตรคนจนหรือเปล่าบัตรคนจนอยู่ไหน
แต่ในตูบไม่ตอบนะคะตามภาพเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ตอบ
เดี๋ยวค่อยมาขยายความเรื่องนี้เพิ่มเติม
แต่ก่อนที่จะจับในตูบได้เนี่ยค่ะ
ทางตำรวจสพบ้านใหม่ชัยพฤษที่จังหวัดบุรีรำ
ก็พยายามจะลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
ไปตามตัวในตูบแล้วก็ไปคุยกับชาวบ้าน
เมื่อตอนเช้าเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยลงพื้นที่
ไปหาข้อมูลหลักฐานที่บ้านที่เกิดเหตุ

ไปถามข้อมูลจากญาติ

ที่ในตูบก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ตำรวจก็กระจายกำลังตามตัวในตูบก่อนที่จะจับได้นะคะ
ก็ตามหลักฐานเนี่ยก็เชื่อว่าในตูบนี่แหละ

เพราะหลังเกิดเหตุในตูบหายตัวไปจากบ้าน
มีชาวบ้านให้ข้อมูลช่วงเช้ามืด ยี่สิบหก มิถุนายน

ในตูบเนี่ยไปบอกชาวบ้านว่า

ให้ไปส่งขึ้นรถโดยสารหน่อย
แต่ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่มีใครรู้ว่าในตูบจะเดินทางไปไหนครับ
ส่วนในตูบมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่า

ไม่รู้ไม่สามารถยืนยันได้คือมันต้องเห็นเอกสารหลักฐานก่อนไงคะ
ถึงจะยืนยันได้ว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือไม่เพราะมันก็จะส่งผลต่อรูปคดีด้วยนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ตอบไม่ได้ว่าในตูบเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือไม่นะคะแต่สุดท้ายก็ถูกจับเรียบร้อยละ
จับได้แล้วนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวในตูบเนี่ยต้องรอการส่งตัวไว้นะฮะ
ในการดำเนินคดีต่อที่บุรีรำเนี่ยนะฮะที่ท้องที่เกิดเหตุนะครับ
วันนี้ ทางญาติญาติเนี่ยได้รับศพของในเปที่ถูกลูกชายฆ่าแล้วก็ฝังอำพรางเอาไว้เนี่ย
จากการส่งไปชนะสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นได้รับศพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองฮะโอ้โหเวลานี้มันใกล้เคียงกันเลยนะ นะ ค่ะ
ศพพ่อเนี่ยถูกส่งมาถึงบ้าน ลูกชายก็ถูกจับ ที่กรุงเทพพอดีนะครับ
ที่บ้านเนี่ยครอบครัวญาติพี่น้องตัดสินใจชาปนกิจเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาพนักกิจกันตอนค่ำนี่เลยล่ะนี่ฮะนิมนต์พระมานะครับ
คือที่ต้องรีบเผาเนี่ยญาติญาติบอกว่าหนึ่งก็คือ ไม่มีเงินด้วยนะไม่มีกำลังทรัพย์
ในการจัดงานศพสวดศพอะไรหลายวันเนี่ยมันก็ค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะฮะ
อีกหนึ่งก็คือศพของลุงเปย์แกค่อนข้างเน่าเปื่อยนะครับ
เนี่ยชาวบ้านก็มาร่วมพิธีกันวางดอกไม้จันทร์นะฮะ
ทุกคนก็สงสารที่ลุงเปย์ก็ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมเหลือเกินแล้วคนก่อเหตุคือลูกชายนะฮะ
คือทูบที่ใช้เยอะเนี่ยเข้าใจว่าคงเอาควันเนี่ยมากลบกลิ่นด้วย
เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ไปขุดที่หลุมหลังบ้านแล้ว ตอนนั้นกู้ภัยก็ต้องจุดทูบเยอะแยะไปหมด
เพราะว่าต้องเอาควันทูบเนี่ยมากลบกลิ่นศพ เพราะว่ามันส่งกลิ่นเหม็นเน่าเยอะไปหมดนะฮะ
น้องสาวของ คุณลุงเปนะครับ ชื่อนางฉวีวันพิมพวง
วันนี้เนี่ยเธอบอกว่าเมื่อวานเนี่ยที่ให้สัมภาษณ์ไปนะ
ตอนที่มาพบศพพี่ชายแล้วก็บอกกับสื่อมวลชนไป
บอกว่าเออสงสัยเนี่ยหลานชายเนี่ยจะฆ่าพ่อตัวเองหรือเปล่า
เพราะรู้มาว่าหลานเนี่ยทะเลาะกับพ่ออยู่เรื่องพ่อเนี่ยเอาบัตรคนจน
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งของตัวพ่อกับตัวของหลานชายเนี่ย
ไปจำนำที่ร้านค้าแถวบ้าน จำนำได้เงินมาสองพันห้า
แล้วไม่ยอมแบ่งให้ลูกลูกก็เลยโมโหเพราะลูกเนี่ยมาขอครึ่งหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
สงสัยจะถูกทำร้ายแล้วก็เอาศพเนี่ยฝังไว้หลังบ้าน
หลานชายก็หนีไป วันนี้น้องสาวผู้ตายบอกกับเราอย่างนี้นะครับ
ผู้ชมครับ บอกว่า คือขอชี้แจงอย่างนี้หน่อย
เรื่องที่เล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็ฟังมาจากชาวบ้านเขา
เล่ากันมาอีกทีนึง ไม่ได้เห็นด้วยตัวเองหรอกนะ
ก็ยอมรับว่าไม่ได้คิดให้ดีก่อนถึงให้สัมภาษณ์ไป
ทีนี้มันเลยเป็นเรื่องใหญ่โตเกิดความเข้าใจผิดกันแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมด
คือก็แน่นอนแล้วฮะเรื่องนี้มันเรื่องผิดกฎหมาย
คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเขาไม่ให้เอาไปจำนำ
ไม่ให้ไปเปลี่ยนเป็นเงินสดกับร้านค้านะต้องเอาไปซื้อของอย่างเดียวนะครับ
ทีนี้สาเหตุมันจะคืออะไรล่ะ คือคุณป้าชวีวันแกบอกว่า
แกก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเอาจริงเนี่ยพี่ชายเนี่ยอยู่กับหลาน
ก็คือลูกชายของพี่เนี่ยที่บ้านที่บุรีรำนะแต่ตัวแกเนี่ยแกก็ไม่ได้อยู่ที่นี่
มารู้ข่าวอีกทีก็คือตอนที่เขาพบศพแล้วก็มานะครับ เอาเดี๋ยวฟังนะฮะ
เหตุหยังลูกจึงมาฆ่าพ่อได้นี่ยายอยากรู้อันนี้ล่ะ
ชาวบ้านเขาก็บอกเต็มบ้านไอ้ตูบนี่ค่ะพ่อแท้
แล้วมันยายก็ถามว่าสาเหตุยังจังขาพี่น้อง
หลานเป็นอย่างยังขาพอเพราะว่ามันผิดกันก็พอว่าพ่อนี่
ให้พลิกกันก็พอด่ากันก็พอให้บางอย่างแห้งไว้สั้น
เป็นอย่างละสาเหตุอย่างจังไหนให้ ชาวบ้านเขาก็ว่า
คงจะเป็นเรื่องเงินนี่แหละมาสั้นเงินนี่ยังเงิน
นี่ฮะน้องสาวผู้ตายก็เลยบอก
ขอชี้แจงเพิ่มเติมหน่อยจากที่ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวาน
ก็ชาปนกิจศพเรียบร้อยนะครับวันนี้ ค่ะเดี๋ยวขยายผลเพิ่มค่ะ
ประเด็นนี้มันสำคัญด้วยนะคะเรื่องบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
มีการไปจำนำจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยเขามีการขยายผลไปที่ร้านค้า
ว่ามีการรับจำนำไหมเพราะว่ามันผิดกฎหมายแต่มาดูเรื่องทางคดีก่อนนะคะ
แล้วก็เรื่องของการชนะสูตรศพผู้เสียชีวิตนะคะคือผู้เสียชีวิตเนี่ยในเปเนี่ยอายุเจ็ดสิบสอง
ลูกชายที่เป็นผู้ต้องหาในอายุสี่สิบเอ็ดทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็นำศพไป
ชนะสูตรอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่นนะคะ
นี่ค่ะนี่คือผู้เสียชีวิตทีนี้ค่ะบรรยากาศที่บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุ
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบดูเพิ่มเติมบรรยากาศแน่นอนเงียบแบบนี้เลยนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเขาหวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนบ้านที่เป็นคนเจอศพในเปนายวิรัตวัยไทยสงฆ์
นายวิรัติพาทีมข่าวไปดูหลุมศพเลยค่ะไปดูหลุมศพอยู่หลังบ้าน
นี่ชี้ให้ดูแบบนี้หลุมศพเนี่ยนะคะยาวสองเมตร
กว้างหกสิบเซนติเมตรลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตรตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เลย นายวิรัตบอกว่าคาดว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
ในตูบเนี่ยนะลงมือฆ่าพ่อบนเตียงนอนแล้วก็ไปขุดหลุมแบบเนี้ย
จะฝังศพหลังบ้านแล้วก็ลากศพพ่อจากบนเตียง
ไปหลังบ้าน แล้วก็นำลงหลุม หลังจากนั้นก็กลบค่ะ
เอาทางมะพร้าวมาคลุมเอาไว้เนี่ยคาดว่าฆ่าพ่อบนเตียงแบบนี้
ใช้มีดพระนะคะเพราะว่าตามร่างกายมีร่องรอยถูกฟันเต็มไปหมดเลย
พอฟันเสร็จลากไปเนี่ยค่ะคือขุดหลุมเตรียมไว้ก่อนที่หลังบ้าน
หลังจากนั้นก็ลากศพพ่อจากเตียงเลยเนี่ย แล้วก็ไปใส่ไว้ในหลุม
แล้วก็กลบเลยเอาทางมะพร้าวมาคลุมเลยหลังจากในตูบเดินทางออกจากบ้าน
ตูบออกมาใช้ชีวิตตามปกติอีกเลยก็พยายามเดินดูรอบบ้านไม่เจอ
ช่วงสายเมื่อวานเห็นกองดินมันลักษณะแปลกมีทางมะพร้าวกลบอยู่

พบศพในเปย์ถูกฝังดินกลบเอาไว้แบบนั้นคือสภาพอืดแล้วนะคะ
นายวิรัติบอกว่าในตูบเนี่ยนะทำร้ายพ่อเป็นประจำ
แต่นายวิรัติบอกว่าในตู่เป็นคนสติไม่ดีอะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยมันเป็นเรื่องบัตรคนจน
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือมันเรื่องอะไร
แกดื่มเหล้าแกจะชอบบ่นไงบ่นคน ลูกแกจะตีหลายครั้งแล้ว
ปีปีที่แล้วก็ตีนะ ลุงมาเจอพอดีตีฟัน หลายแผลห้าแผลหกแผล
แล้วก็มีลุงเข้าไปดูข้างในเอ๊ะทำไมมันแปลนยังคือเอามุ้งมัด
มัด ที่เขาพิสูจน์ศพอยู่มัดขามัดอะไรก็
พอลงไปดูหลุมศพดินมันจะล้าวไง
เราก็เลยไม่กล้าขุดหรอกให้เจ้าหน้าที่เขามาขุด
ประมาณสามสิบเซนนี่แหละขุดเจอเลย
ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนค่ะนางพิชยาภากลางสวัสดิ์
ก็บอกว่าหลังจากชาวบ้านก็ช่วยกันตามหารอบบ้านมาเกือบสองวันเนี่ยนะคะ
ก็ไม่เจอในเปย์ชาวบ้านก็เนี่ยออกไปกันหมด
ย้อนกลับมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วเธอก็สังเกตเห็นหลุม
ว่ามันผิดปกติจากหลุมทั่วไปมีใบมะพร้าวมากลบเอาไว้ด้วย
มันผิดสังเกตมากแล้วมันมีกลิ่นไงฮะ
มีกลิ่นเหม็นโชยออกมาเนี่ยนางพิชยาภาบอกว่าเธอก็เรียกนายวิรัตมาช่วยกันดู
คนนี้แหละก็เลยพบศพในเปย์ถูกฝังอยู่ตรงนั้น
นางพิชยาภาบอกว่าเชื่อว่าในเปย์ผู้ตายเนี่ย
อาจจะแบบเหมือนกับดวงสมพงษ์กับเธอ
วันนะที่ชาวบ้านช่วยกันหาเดินวนหาหลังบ้านก็ตั้งหลายรอบ
จุดที่เป็นหลุมศพเขาก็หากันแล้วนะ
ชาวบ้านคนอื่นก็เดินมาจุดตรงนี้แล้วนะ
แต่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเจอไม่มีใครได้กลิ่นอะไร

แล้วเธอก็เจอศพในเปย์จริง
พี่ก็เลยว่าเออคาใจ ลองไปดูก่อน

มันต้องฝังฝังน้อยน้อยใช่ไหมมันไม่ขุดลึก ทีนี้พี่ก็เลยชะโงกไปดูมันมีรอยล้าวอะ
ดินที่ลอยปูคล้ายว่ามีอะไรมันบวมขึ้นอย่างนี้ดินมันยุบลงใช่ไหม
แล้วพี่ก็สังเกตว่าเห็นรางมะพร้าวสองรางวางทับแล้วก็ไม้แค่นี้วางทับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคนขุดฝังคนเห็นเสียบแล้วเอาเหรอหาจอบจอบวางอยู่นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้บอกว่าจริงเลยเลยเรียกลุงคนนี้มาดู
แกบอกว่านี่รอยรอยจอบเนี่ยมีรอยเลือดอยู่ นี่ฮะคือตอนนี้เนี่ยจับได้แล้วนะครับ
ลูกชายของผู้ตายคนที่เป็นคนก่อเหตุนะครับแต่ถ้าย้อนไปตอนที่ตามหากันอยู่เนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะมาซื้อของที่ร้านค้าเป็นร้านค้าในหมู่บ้าน ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
นี่เป็นตอนห้าโมงเย็น ยี่สิบหกมิถุนายนนะฮะห้าโมงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา
นี่นะครับในตูบนี่นะครับ สะพายกระเป๋าเป้สีฟ้ามาด้วยมือซ้ายเนี่ย
ถือกิ่งไม้แล้วก็เดินสูบบุหรี่มามาหยุดที่หน้าร้าน ก็เหมือนกับมาพูด
ถามอะไรบางอย่างกับคนที่อยู่ที่ร้านอยู่แป๊บเดียวตรงนี้นะฮะ
นี่ฮะ ถามอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ เดินไปจากร้านนะครับ
คาดว่าตอนนี้เขาคงก่อเหตุฆ่าแล้วก็ฝังพ่อไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ออกมาจากบ้านนะครับ เราไปถามแม่ค้าที่ร้านนะครับ
แม่ค้าชื่อนางกระหนกวันนะครับ บอกว่าตอนนั้นน่ะ อยู่หลังร้าน
ในตูบมายืนอยู่ที่หน้าร้านแล้วบอกว่าขอซื้อไม่ขีดหนึ่งกล่อง
แต่ในตูบบอกว่ามีเงินอยู่บาทเดียวไม่พอจ่ายก็เลยออกจากร้านไป
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าในตูบคือคนร้ายเพราะไม่มีแสดงท่าทีวิตกอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะครับ
มีแต่สายตาเนี่ยดูเลื่อนลอยนะครับ
ทีแรกยังคิดว่าเออสงสัยคนสติไม่ดีหรือเปล่า มาจากต่างถิ่นหรือเปล่า ค่ะ

เขาเข้ามาเขาบอกว่าขอซื้อไม้ฉีดไฟแต่เขามีเงินแค่บาทเดียว
ก็เลยบอกว่าไม่ขีดไฟการระบาดไม่มี
ค่ะ เขาก็เดินไปเลยค่ะเขาก็ไม่พูดอะไร พอเราบอกแบบนี้เขาแล้ว
ลักษณะท่าทางตอนที่เขาเดินเข้ามาในร้านเราลักษณะท่าทางเขาเป็นยังไงครับผม
เขาก็แบบตาลอยแล้วก็เราดูน่ะก็เหมือนกับว่าคนแบบ
แบบเราดูแบบแถวบ้านเราเขาก็เรียกเหมือนคนบ้าคนอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมคะมีอีกค่ะคนที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพฤติกรรมของในตูบหลังจากก่อเหตุนะคะ
นายประยงอายุหกสิบสามเป็นเพื่อนบ้านบอกว่ายี่สิบหกมิถุนายนตอนหกโมงเช้า
ในตูบเนี่ยจ้างให้เขาไปส่งที่ท่ารถในตัวอำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท
เขาบอกไม่รู้หรอกในตูบจะไปไหนจนสุดท้ายมารู้ว่าอ้าวหลบหนีหลังจากไปฆ่าพ่อตัวเองตาย
นี่ก็เป็นอีกคนนึงที่บอกเหมือนที่คุณภาคภูมิเล่าเมื่อสักครู่เนี่ย
คนนี้ก็บอกว่าในตู่ไม่มีท่าทีตกใจร้อนใจอะไรเลยนะคะ
ไม่ร้อนรนไม่อะไรดูนิ่งเฉยมากก็ตอนแรกเนี่ยเดาเดาว่าในตูบเนี่ยน่าจะไปที่ปทุมธานี
รถนี่ว่าให้ร้อยหกสิบว่าตัดลงมาเห็นอยู่เป็นเงินใบแดงอะ
สิบ่หลายใบหรอก สิบ่หลายร้อย
ผมก็ไม่ได้ถามผมก็เคยไปส่งแล้วผมก็กลับ
นางทองด้วงค่ะก็บอกว่าเช้ามืดยี่สิบหกมิถุนายนในตูบ
หอบเสื้อผ้าสะพายกระเป๋าเป้
แล้วมาหานายประโยงน้องชายเธอก็คือคนเมื่อสักครู่นะคะที่ให้สัมภาษณ์กับเรา
มาหานายประยงน้องชายเธอแล้วก็บอกให้ไปส่งที่ท่ารถ
เธอยังถามในตูบเลยว่าจะไปไหน
ตูบบอกว่าจะกลับไปทำงานที่กรุงเทพ
เธอบอกว่าโอ้โหเธอไม่รู้จริงว่าในตู่ไปก่อเหตุฆ่าพ่อ
เธอยังอวยพรในตูบอยู่เลยคุณผู้ชม
บอกว่าเออขอให้ทำงานได้ดิบได้ดีนะ
ไม่รู้ว่าในตูบกำลังเตรียมตัวหลบหนีค่ะ
นี่ฮะ ฆ่าพ่อแล้วก็ฝังเอาไว้หลังบ้าน

เวลาเจอใครตอนเดินออกมานะฮะท่านผู้ชมครับตอนที่เราไปตามหาพยายามแกะรอยในตูบคนร้ายเนี่ย
ตอนนั้นยังจับไม่ได้เราก็ไปไล่ถามนะฮะถามกันแทบทั้งหมู่บ้านนะครับ
มีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งนะครับบอกว่าได้เจอลุงเปย์ครั้งล่าสุดเนี่ย
คือเย็นศุกร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนายนเย็นวันศุกร์ที่แล้วนะครับ
ตอนนั้น ลุงเปย์แกเดินมาซื้อเหล้าที่ร้านนะนี่ฮะที่ร้านแห่งนี้นี่แหละ
แล้วก็ผ่านไปทั้งคืนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนเช้ามืดวันต่อมายี่สิบหกมิถุนายน
มีชาวบ้านเห็นในตูบลูกชายของลุงเนี่ยเก็บกระเป๋าแล้วก็เดินออกจากบ้านไป
แล้วก็ลักษณะเหมือนกับท่าทางผิดปกตินะคือไปถามบอกจะไปกรุงท่งกรุงเทพอะไรเนี่ย
ตามรายทางไปนะครับแต่ทีนี้พอผ่านมาถึงกลางคืนคืนวันเสาร์
มันเริ่มผิดปกติเพราะว่าลุงเปย์แกไม่ออกมาจากบ้านเลยตลอดทั้งวัน
เจอล่าสุดคือเย็นวันศุกร์วันเสาร์ทั้งวันจนกลางคืนไม่ออกมาเลยนะฮะ
ก็เลยพากันออกตามหาตั้งแต่ตอนดึกเลยนะแต่ก็ไม่เจอนะครับ
โทรไปหาน้องสาวของลุงเปย์ที่อยู่ต่างอำเภอก็ไม่เจอตัว
เขาก็ช่วยพยายามติดตรงติดต่อก็ไม่เจอตัว ไปแจ้งความคนหายเลยนะ
แจ้งตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน จนเช้าวันอาทิตย์ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
ผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศเสียงตามสาย ให้ช่วยกันตามหาในเปนะครับ
จนกระทั่งสิบเอ็ดนาฬิกาไปเจอที่หลังบ้านลักษณะเป็นหลุมแบบนี้
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ คือคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
บอกว่าปกติในตูบนี่เงียบไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
แต่ถ้าถามว่าสองพ่อลูกคู่นี้เขาเป็นยังไงเนี่ย
เขาก็ทะเลาะกันเป็นประจำส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเงิน
ถ้าลูกชายขอเงินพ่อไม่ได้จะมีปากเสียงกันทันที
แล้วตัวในตูบเนี่ยเขาเป็นคนชอบดื่มน้ำอัดลม
คือเดินมาซื้อตามร้านค้าเนี่ยวันหนึ่งเป็นสิบรอบ
ถ้า น้ำอัดลมจะขวดหนึ่งกระป๋องหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิบบาท
มาเป็นสิบรอบเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเท่ากับต้องใช้เงินวันหนึ่งร้อยบาท
แต่ในตูบไม่ได้ทำงานเพราะฉะนั้นจะเอาเงินจากไหนก็มาขอพ่อ
แต่ชาวบ้านที่คุยกับเราบอกว่าที่ในตูบลงมือฆ่าพ่อแล้วฝังเอาไว้เนี่ย
คือคงไม่ใช่เรื่องของเอาบัตรคนจนไปจำนงจำนำอะไรโดยตรงหรอกนะ

ก็ให้ ลางเที่ยก็ด่ากราดไปเลยลางเที่ยก็หัวเราะ
ชาวบ้านบอกไม่รู้ว่าจะมีเรื่องของอาการทางจิตประสาทหรือเปล่า ค่ะ
น้องสาวของผู้ตายนะครับชื่อนางสวัยนะบอกกับเรานะครับ
บอกว่าหลังจากรู้ข่าวเรื่องพี่ชายเนี่ยก็รีบมาเลย
นะเพราะว่าอยู่ต่างอำเภอกันมาถึงรับไม่ได้จริงจริงนะฮะ
พอมาเห็นศพพี่ชาย ไม่คิดว่าหลานเนี่ยจะทำกับพ่อตัวเองได้ขนาดนี้
ตอนนั้นยังจับไม่ได้นะฮะเขาก็ฝากบอกกันว่ายังไงให้มามอบตัวซะนะครับ
ถ้าเจอหน้าเนี่ยอยากจะถามว่าทำอย่างนี้ได้ยังไง
ทำกับพ่อผู้ให้กำเนิดมาได้ยังไง
แต่คราวนี้หนักเลย เขาว่าทำไมถึงทำกับพ่อได้
ทำไม ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้
ไม่น่าเชื่อจริงเขาเป็นคนเงียบแต่เขาก็ไม่น่าจะทำ

ใช่ทำไมต้องทำร้ายกันถึงตายด้วย

ทำแล้วมันได้อะไรขึ้นมามันไม่มี

ตอนนี้อยู่ตรงไหนตุ๊บกลับมามอบตัวเด้อบักลาเด้อ
ภัยได้เสมอไม่ต้องหลบ หลบได้มันก็

กลับมาขอขมาศพพ่อซะลูก อยู่ตรงไหนมองมองใดกลับมาซะ
แต่นี่เป็นตอนที่ยังจับไม่ได้นะฮะเมื่อกลางวันที่เราไปคุยด้วย
ล่าสุดค่ำที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยคุมตัวในตูบได้แล้วไปเจอเดินอยู่แถวห้าง
แถวแจ้งวัฒนะ ท้องที่สอนอทุ่งสองห้องก็คุมตัวมา
แล้วก็ส่งขึ้นรถของตำรวจเรียบร้อยเดี๋ยวจะส่งกลับไปที่ท้องที่เกิดเหตุนะฮะ
หรือไม่อาจจะไปที่ภูทรภาคสามที่นครราชศรีมาก่อนนะ
เรื่องการดำเนินคดีอะไรพวกนี้นะครับนี่ฮะ บอกว่าเก็บกฎ
ก็ต้องสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเพิ่งจับได้เมื่อหัวค่ำนี้เอง
แต่ทีนี้ค่ะมีประเด็นสำคัญ

ว่าน้องสาวของในเปย์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ให้ข้อมูลว่าสาเหตุหรือมูลเหตุจูงใจ

เรื่องก็คือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ตัวพ่อเนี่ยเอาบัตรคนจนของตัวเอง
และบัตรของในตูบด้วยไปจำนำเอาไว้
ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในอำเภอพุทธไทยสงฆ์

แล้วก็ลากศพพ่อไปฝังหลังบ้าน
ประเด็นนี้ขยายผลเพิ่มนะคะ
เพราะว่าผิดเงื่อนไขผิดหลักเกณฑ์
ของบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ

เจ้าหน้าที่สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรำ
เจ้าหน้าที่พาณิชย์จังหวัดบุรีรำ
พร้อมด้วยทางตำรวจสพพุทธไทยสงฆ์
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่พื้นที่ของร้านค้านะคะ
ก็ไปตรวจสอบร้านค้าในอำเภอพุทธไทยสงฆ์นั่นแหละ

บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของในตู่ผู้ต้องหา
มีประวัติใช้จ่ายที่ร้านค้าร้านนี้
พอไปถึงเนี่ยค่ะไปเจอเจ้าของร้าน
นางแก้วใจลับไทยสงฆ์เธอบอกว่า
ในตูบเคยเอาบัตรมารูดซื้อสินค้าที่ร้านจริง

ล่าสุดที่มาก็คือหนึ่งมิถุนายน
ที่ผ่านมาในเปย์ผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เคยเอาบัตรของเขาและบัตรของในตูบลูกชาย
รูดซื้อของที่นี่เหมือนกัน
นางแก้วใจเจ้าของร้านบอกว่า
เธอไม่ได้รับจำนำบัตรคนจนนะ

ข้อมูลที่น้องสาวของผู้ตายกล่าวอ้างเนี่ยมันไม่จริง
คือตัวผู้ตายกับลูกชายไม่ใช่ลูกค้าประจำของร้านนี้ด้วยซ้ำ
แต่ยอมรับว่าทางร้านเคยรับรูดเงินสดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็จะรับเฉพาะญาติและคนรู้จักจะหักเปอร์เซ็นต์ร้อยละห้า

แต่เขาไม่ได้รับจำนำเขาบอกแบบนี้
เธอบอกว่าเคยทอนเงินสดให้กับลูกค้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เช่นถ้าลูกค้าซื้อของสองร้อยห้าสิบบาท
แต่ลูกค้าอยากรูดซื้อสามร้อยบาท
ร้านก็เหมือนกับจะมีส่วนต่างเป็นเรื่องของเงินสดให้
รับว่าสิ่งที่ทำมันผิดมันผิดเงื่อนไข

เนี่ยนะคะทางร้านเขาบอกแบบนี้
เขามาแลกทุกวันที่หนึ่งวันที่สอง เขาไม่เคยเอาบัตรมา จ้ะเขาไม่เคยเอามา แค่มาแลกของ เขามาแลกของ เขามาแลกของไอ้มาแลกของ เงินสามร้อยบาท จ้ะ จ้ะสามร้อยบาท ของพวกน้ำโค้กพวกไอ้ปลากระป๋องมาม่า มาแลกของในมูลค่าสามร้อยบาท ของอะไรบ้างครับ
ไม่ได้มาค่ะไม่ได้มาตั้งนานแล้ว
เคยมาอยู่ค่ะมาตั้งสองสามเดือนที่แล้ว
แกมาแต่แกไม่สบายแกไม่ได้มา
ถ้าเป็นบัตรสามร้อยก็เอาของไปสามร้อย
ถ้าสมมุติถ้าเขาอยากได้เป็นเงินทอนอย่างนี้
ก็คือกรณีที่พวกเขาได้เงินเยอะอะค่ะ
อย่างเช่น หนึ่งพัน บาท เขาจะซื้อของ แปดร้อย หรือว่า เจ็ดร้อย
เขาอยากได้ทอนไปให้ลูกเขาไปโรงเรียนอย่างนี้ค่ะ
ใช่ เล็กน้อยค่าเติมน้ำมันหรือว่าค่าอย่างอื่นนะคะ
ที่มันเลขไม่ได้แลกของไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
เดือนนึงมาไม่ถึงสิบครั้งด้วยซ้ำไปค่ะ
แค่มาแค่ผ่านทางมาซื้อน้ำแล้วก็นั่งทานหน้าบ้านแล้วก็ไป
เราก็มาแค่ช่วงกดของถ้าเป็นเงินสดที่จะต้องใช้ซื้อของเป็นประจำทุกวันอย่างนี้

ทางพาณิชย์จังหวัดบุรีรำก็เลยบอกว่า
ทางร้านเนี่ยถือว่าทำผิดหลักเกณฑ์การเข้าร่วมโครงการธงฟ้าประชารัฐตามประกาศของกรมการค้าภายในนะคะ
ก็คือห้ามรับแลกเป็นเงินสดนะคะ
จำนำก็ไม่ได้แลกเป็นเงินสดก็ไม่ได้นะคะ
แล้วก็ทางร้านเขายอมรับเองว่าเขามีการรับแลกเงินสดจริง
เพราะว่าเห็นใจประชาชนที่เขาไม่ได้อยากซื้อของ

ทีนี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยต้องยึดเครื่องรูดบัตรนะคะ
แล้วก็ดำเนินการเพิกถอนสิทธิ์ร้านค้าจากการเข้าร่วมโครงการของรัฐด้วย
นะคะ มีการ แลกเป็นเงินสด นะครับ
สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วก็ซึ่ง ดูแล้วนะครับเป็นเรื่องของการผิดเงื่อนไข
กับการเข้าร่วมร้านทงฟ้า
ก็ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัด
นะครับก็จะ ดำเนินการ นะครับเพิกถอนการเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐเพิกถอน
อันนี้เป็นการดำเนินการกับทางร้านค้าที่ทางร้านค้ายอมรับว่าเคยมีการรับแลกเป็นเงินสดให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
แต่ประเด็นคดีนี้ที่ลูกฆ่าพ่อเนี่ยค่ะต้นเหตุมันเกิดจากการนำบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปจำนำจริงหรือไม่เนี่ย
อันนี้ยังไม่ชัดเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำในตู่ผู้ต้องหาก่อนนะคะจับตัวในตูบได้เรียบร้อยแล้ว
แต่ลักษณะแบบนี้ก็ต้องย้ำกันว่ามันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการรับจำนำ
หรือว่าแลกเป็นเงินสดนะคะในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องรูดซื้อสินค้าเท่านั้น
ถ้าเกิดทำผิดเนี่ยค่ะก็จะต้องดำเนินการแบบนี้แหละ
ถอนการเข้าร่วมโครงการของรัฐแล้วก็อาจจะมีการดำเนินคดี
ฐานช่อโกงด้วยนะคะก็ต้องระวังนะคะฝากเตือนเลย
ร้านค้าประชารัฐในทุกจังหวัดนะคะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ส่วนคดีที่เกิดขึ้นมูลเหตุจะเป็นยังไงเนี่ย ในมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางลุงเปที่แกเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะ

ในตูบบอกว่าเก็บกฎอย่างนู้นอัดอั้นแบบนี้แบบนั้นเนี่ยแต่ตัวลุงเนี่ยไม่สามารถบอกได้แล้วเพราะว่าเขาก็อยู่ที่บ้านกับลูกชายแค่สองคนเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะในตูบก็บอกแค่สั้นๆตอนที่โดนจับนะบอกว่าเก็บกฎพ่อไม่ช่วยลูกบอกแค่นี้นะคะเดี๋ยวอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติม